ถ้าติดตามความคืบหน้านะครับ
กรณีหน่องกำนันนกสารวัตรสิวอยู่แล้วก็

ก็ท่านสารวัตรเสียชีวิตไปแล้วยังดิ
ตกลงเนี่ยนะตกลงเนี่ยใครสั่งฆ่าป่ะ อ่าแล้วทางกำนันนกจะเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่า
โอ้โหเรื่องของการอะไรนะล้างคราบเลือดเอ่ยลบกล้องวงจรปิด
ทำไมตำรวจถึงไปอยู่ในงานเยอะจัง

ต้องคุยกันเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เขานับแล้วนะครับเกือบสามสิบสามชั่วโมง
ที่ตำรวจเปิดปฏิบัติการไล่ล่าไล่ล่าหน่องท่าผาจนไปจนมุมตรงนี้

คุณผู้ชมอยากจะรู้รายละเอียดใช่ไหมนะครับ
แล้วก่อนวิสามันเป็นยังไงอะไรยังไงยังไง

นายธนันชัยหมั่นมากหรือว่าหน่องท่าผา
ผู้ต้องหาคดีฆ่าพันธบรตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรสิว
เนี่ยนะครับตำรวจสังกัดทางหลวงเนี่ยตำรวจทางหลวงถูกวิสามันฆาตกรรม
โอ้โหช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับในช่วงรายการข่าวของเราพอดีเลย
หลังจากชุดไล่ล่าตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ติดตามจนไปเจอรถกระบะฟอร์ดเลนเจอร์สีขาว
จอดอยู่นะครับในโรงทูบร้างร้างจริงนะครับ
ซอยเทศบาลพระแท่นสายเจ็ดอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี
นี่ยังไงเนี่ยตั้งใจจะออกไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วหรือเปล่าเนี่ยไปถึงขอบเมืองกาญแล้วเนี่ย นะ
เบื้องต้นเนี่ยในน่องเนี่ยถูกยิงเขาที่หน้าอกสองนัดสีข้างหนึ่งนัดคอหนึ่งนัด
แล้วมีปืนตกอยู่ที่ข้างมือขวานอนตายอยู่ข้างรถกระบะฝั่งคนขับ
นะฮะเนี่ยครับประตูเปิดอยู่ส่วนรถมีรอยกระสุนที่ประตูหน้านะครับ
ฝั่งขวาสองรูและประตูหลังฝั่งขวาอีกหนึ่งรู
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วผู้บังคับการปราบปรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
จำได้ไหมท่านไปนั่งตำแหน่งนี้ตั้งแต่นู่นน่ะที่มีเรื่องสวยสติ๊กเกอร์และเส้นเนี้ย เส้นเนี้ย เส้นนี้แหละนะคุณผู้ชมตามเบิร์ดมานะคือพลตำรวจตรีจรูญเกียรติเนี่ยอยู่ในฐานะ อืม ค่ะ
นะครับหัวหน้าชุดติดตามคดีนี้เลยที่จะไล่ล่าในหน่องก่อนตายเนี่ย
คุณผู้ชมครับท่านเล่าบอกว่า ตำรวจไล่ติดตามมาจนพบรถคันนี้นะ
แล้วน่องเนี่ยหลับอยู่ในรถ ตำรวจไปเคาะกระจกนะ
ตำรวจไปเคาะกระจกบอกนองมอบตัวเท่านั้นแหละครับ
คุณผู้ชมฮะอีกฝ่ายเปิดประตูมาแล้วครับยิงใส่ตำรวจก่อนสามนัดครับ
รถเนี่ยจอดอยู่แล้วก็เปิดกระจกอยู่
ส่วนหนึ่งแล้วก็นอนในรถ
แต่เมื่อตำรวจไปเนี่ยก็เชื่อว่าเพราะกระจกมันเปิดอยู่
ก็เคาะเรียกให้ให้ออกมา
แต่การที่เขาออกมาจากรถเนี่ยเปิดประตูมาเนี่ย
เขาเอาปืนออกมาด้วยนะครับพร้อมเดินลงมาจากรถแล้วก็ยิง
มีนักการเมืองท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างไหมครับ
ครับมีมีมีหลายส่วนที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ไม่ขอพูด
ขอให้เป็นเรื่องการสืบสวน ผมรู้ว่าใครช่วยบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับจากข้อมูลของพลตำรวจตรีจรูลเกียรติ
น่าสนใจ น่าสนใจอะไรอะ หนีมาตำรวจเต็มบ้านน่ะ
อืมยิงตำรวจเสร็จตำรวจแต่หลบเต็มบ้านอะ
ค่ะนะโอ้โหคุณผู้ชมครับมาได้ยังไงมาถึงเมืองกาลได้ยังไง
มีคนช่วยป่ะมีกลุ่มการเมืองท้องถิ่นช่วยไหม อืม
นะครับทางพลตำรวจตรีจรูลเกียรตินะครับเดี๋ยวจะขยายผล
ส่วนจุดตรงนี้จุดจุดที่วิสามันฆาตกรรมในหน่องเนี่ยค่ะ
ที่เบิร์ตบอกมันล้างจริงคุณผู้ชมหน้าอาคารโรงทูบร้าง
รัศมีสองกิโลเมตรตีวงไปทำวงเวียนไป
นี่ครับคุณผู้ชมดูภาพมุมสูงไม่มีบ้านคนนะ
ค่ะ ไม่มีไฟส่องสว่างนะครับฝั่งซ้ายเป็นไร่อ้อยฝั่งขวาเป็นสุสานนะครับ
ระยะห่างจากบ้านกำนันนกเนี่ยหนีมากี่กิโลอะ
หนีมาประมาณสี่สิบห้ากิโลเมตรครับ อย่างที่เบิร์ตบอกไป นะครับ
ใครชอบสถิติหมายถึงนะครับปฏิบัติการไล่ล่า
ใช้เวลากันเท่าไหร่ เน็ตเลย
ปฏิบัติการไล่ล่าในหน่องนะตั้งแต่คืนเกิดเหตุปั๊บนะครับ
จนถึงเวลาวิสามันเมื่อวานนี้ใช้เวลาไปทั้งสิ้น
ชั่วโมงสี่สิบห้านาที
คุณผู้ชมอยู่กับเบิร์ตกับน้ำแข็งยาวไปนะ
วันนี้เล่าให้เรื่องนี้ยาวเลย
ที่พี่เบิร์ตบอกไงสามชั่วโมงสี่สิบห้านาที

แล้วมาวิสามันตอนตีห้าสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานถูกไหม
ทีนี้คุณผู้ชมคะเมียของหน่อง
เมียของหน่องพอตำรวจวิสามันปั๊บตำรวจแจ้งเมีย
แล้วบอกให้เมียมาที่โรงทูบร้างเลย
จุดวิสามันจะได้ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตน่ะคือสามีใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างนี้ตาม ตำรวจเขา นี่
แล้วพอมาถึงปั๊บเนี่ยดูนะ
คือพอนางสาววัดนิพา
เมียของหน่องมาถึงจุดตรงนี้
โรงทูบร้างที่ท่ามกากาญจนบุรี
โอ้โห เห็นศพสามีน้ำตาคลอเลย
เสียใจแหละหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยพอยืนยันแล้วปั๊บก็ให้เชิญตัวไปที่สภ.ท่าเรือที่กาญจนบุรี
ก็ต้องมีการสอบกันตามขั้นตอนหลังจากนั้นก็ส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชต่อไป
ทีนี้ถามเมียหน่องติดใจสาเหตุการตายไหมก็ไม่อะค่ะเพราะก็รู้อยู่แล้วว่าโดนตำรวจวิสามัน
แล้วก็บอกด้วยนะว่าหน่องอะเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนชอบพกปืนติดตัวแต่ก็ไม่เคยนะ
ไม่เคยเห็นชักออกมายิงเลยส่วนใหญ่จะพกติดตัวเวลาที่ไปทำงาน
ไปบ้านกำนันนกเดือนสองเดือนนี้หน่องอะไปบ้านกำนันนกทุกวันเลย
ก็อาจจะเป็นไปได้แหละเพราะว่าเขาก็ทำงานร่วมกันกับกำนันนก
ทีนี้สาเหตุเบื้องลึกว่าอ้าวเพราะอะไรทำไมหน่องถึง
ยิงสารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์เนี่ยอันนี้เมียบอกไม่รู้จริงๆ
ไม่ติดใจค่ะไม่ติดใจ ครับคือเชื่อว่าเป็นการวิสามัญ เราได้มีการพูดคุยอะไรบ้างไหมครับ ที่หลบหนีมา โอเค ไม่ค่ะไม่ค่ะ

เลยมารอรับศพแล้วก็ต้องเดินเรื่องต่อเรื่องเกี่ยวกับการชันสูตรศพนะคะ ครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจเรื่องของการที่หน่องถูกวิสามัญเนื่องจากรู้อยู่แล้วว่าต้องลงเอยด้วยเรื่องแบบนี้แต่ ญาติติดใจอยู่แค่เรื่องเดียวคุณผู้ชมค่อยๆฟังแล้วก็คิดตามนะเพราะว่าญาติบอกแบบนี้หน่องอะไม่กินเหล้านะ ไม่ดื่มแอลกอฮอล์นะ ก็เลยแอบเอ๊ะในใจนิดนึงว่าวันนั้นน่ะ กิน อ่า อ่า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
เดี๋ยววันนี้ค่ะศพหน่องก็จะมีการนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกบที่บ้านโป่งของราชบุรีต่อไปนะคะ
มาดูความเห็นจากตำรวจสายเหี่ยว
ค่ะ ตำรวจสายเหี่ยวคืออะไรตำรวจสายปราบปรามนะครับ
ผู้การแต้มมือปราบหูดำเนี่ยมือปราบหูดำเขามองเรื่องนี้ยังไง
โอ้คุณผู้ชม มันเป็นความเห็นที่เผ็ดร้อน
ท่านบอกก่อนเลยนะหนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง ถ้าท่านผู้การแต้มเป็นผบตรขณะนี้
ท่านไล่ออกให้หมดเลยไอ้ตำรวจที่อยู่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าคนนะ
เดี๋ยวไล่ออกเพราะอะไรนะเดี๋ยวมาฟัง
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับท่านสงสัยว่า
สารวัตรสิวเนี่ย คือเสียชีวิตนะครับถูกฆ่าแบบนี้
เพราะไอ้ถูกส่งไปปราบสวยสติ๊กเกอร์หรือเปล่าไอ้เส้นนี้เส้นนี้สวยสติ๊กเกอร์
ตอนนั้นที่ออกมาเยอะจังเลยนะ พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานหรือผู้การแต้มหรือมือปราบหูดำ
ตั้งคำถามว่า ตำรวจ ยี่สิบเอ็ด นาย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้านายเนี่ยเป็นระดับผู้กำกับการสามนายนี้
ที่อยู่ในเหตุการณ์ในที่เกิดเหตุทำอะไรกันอยู่
ทำไมไม่ชาร์จผู้ก่อเหตุ ถ้าถ้าท่านเป็นผบตรท่านบอกว่าท่านไล่ออกให้หมดเลย
เพราะมันก่อเหตุต่อหน้า ต่อหน้านะ ถือเป็นความผิดซึ่งหน้า ซึ่งคุณต้องจับกุมได้เลย ครับ อ่า
ผมเนี่ยนะถ้าผมเป็นผบตรนะ ผมไม่ใช่สอบอย่างเดียวนะ
ผมจะต้องไล่ออกตำรวจเนี่ยก็จะสอบยังไงก็ต้องไล่ออกเพราะมึงปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เนี่ย
อย่าอย่าอย่าไปโกรธท่านนะ ตำรวจเขาพูดแบบนี้ ตำรวจเขาพูดกันอย่างนี้นะ อืม ค่ะ
ผู้การแต้มอึดอัดเหลือเกินอะ ผู้การผู้การแต้มอึดอัดเหลือเกินกับ
ถูกคนร้ายยิงตายแล้วอยู่กันเพียบแบบนี้
คุณผู้ชมครับเป็นที่ประจักษ์แน่ชัดแล้วว่าสารวัตรสิว เป็นตำรวจน้ำดี
เป็นตำรวจตรงฉิน ถูกส่งมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะมาแก้เรื่องสติ๊กเกอร์สวยสวยสติ๊กเกอร์เนี่ย
ท่านสงสัยว่า จริง ๆ อะ สารวัตรสิวตายด้วยเรื่องนี้หรือเปล่า
ผู้บัญชาการสอบสวนกลางเขาส่งไปเพื่อแก้ปัญหาเรื่องส่วยทางหลวง
อ่าเรื่องสติ๊กเกอร์
ใช่ไปแก้ปัญหาแล้วเขาตำรวจนี้ก็เป็นตำรวจน้ำดีนะ
และผมยังไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วที่มันมีเหตุกันเนี่ย
มันกุ่นมาก่อนนี้หรือเปล่าเพราะน้องนี่ก็ตรงไปตรงมาหรือเปล่า
ประเด็นสารวัตรสิวถูกส่งไปแก้ปัญหาสวยสติ๊กเกอร์เนี่ย
คุณผู้ชมคิดแบบนี้ป่ะคิดแบบผู้การแต้มไหม
มันก็เลยกลายเป็นชนวนขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าน้ำแข็ง
หรือเปล่านะครับเป็นการเนี่ยฮะกันบ้านนะชุดคลี่คลายคดีนะ
จะต้องสร้างความกระจ่างให้แก่สังคมผมชี้อีกทีนึง
ว่าผู้การแต้มท่านสงสัยว่าอะไร ท่านสงสัยว่า สารวัตรสิวเนี่ย
ถูกจะล่อจะลวงจะพาไปหรืออะไรยังไงเนี่ย
ไปที่บ้านกำนันนกเนี่ยแล้วอย่างไรก็ตาม
ยังไงมันก็มีการลงมืออยู่แล้วหรือเปล่า
เพราะถูกส่งมาแก้ปัญหาสวยสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สวยครับ
นี่คือความเห็นจากผู้การแต้ม ค่ะ
นึกถึงใครไม่ได้เลยนอกจากพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

แล้วท่านเป็นอดีตพบตร.

สิ่งที่ให้สัมภาษณ์คือก็ตั้งคำถามเหมือนกับหลายคนล่ะค่ะ

ในเมื่อวันนั้นตำรวจอยู่ในงานยี่สิบเอ็ดนาย
ทำไมเวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำไมถึงปล่อย

แล้วมันมีคำเผ็ดร้อนของป๊าเสรีด้วยนะ
ว่าถ้าเกิดว่าผมนั่งอยู่ด้วยเนี่ย

แล้วก็บอกด้วยนะคือถ้าเกิดว่า
ตำรวจที่มาอยู่ในงานเนี่ยสั่งหรือเปล่า

เอออันนี้คือสิ่งที่ป๊าเสรีตั้งคำถามค่ะ
ถ้าเกิดนั่งอยู่ด้วยผมบอกเลยนะ
ควรจะวิสามันกำนันนกด้วยซ้ำ

เป็นความเห็นของป๊าเสรีนะ
นี่นี่ป๊าเสรีใช่ไหม แล้วที่เขาวิเคราะห์กัน ใช่
ที่เขาวิเคราะห์กันว่าสารวัตรสิวถูกส่งไปปราบ
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สวยในน้ำแข็ง
มันมีหลักฐานยืนยันไหมหรือว่าคิดกันไปเอง

เรานึกถึงคุณวิโรธถูกป่ะ
วิโรธก้าวไกลที่ออกมาแฉเรื่องสวยสติ๊กเกอร์
รถบรรทุกต่างที่เราเล่าข่าวกันไปเนี่ย
แล้วเรื่องนี้นะ คุณวิโรธเองมีการเปิดแชทแชทหนึ่ง
เป็นแชทของสารวัตรสิวนี่แหละ
ที่รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน
ทีนี้ค่ะก็มีการเอาแชทมาเผยด้วย
เพราะว่าสารวัตรสิวก็เป็นตำรวจที่ทำงานแบบตรงฉินนะนะ
พอชาวบ้านเขาแจ้งมาก็ถามจุดถามพี่กัดอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วสิ่งที่คุณวิโรธโพสต์ถามเนี่ยเขาก็โพสต์มา
จริงมันมีหกข้อและยาวนะ

หนึ่งคือเหมาะสมไหมที่ตำรวจบังคับบัญชา
ระดับบังคับบัญชาแห่กันไปในงานกินเลี้ยงสังสรรค์แบบนี้
สองคือทำไมถึงเป็นตำรวจสายบังคับบัญชา
แต่ไปแสดงพฤติกรรมซูฮกพูดอวยประจบเหมือนกับเป็นสมุน

อกจากนั้นก็บอกด้วยนะว่าต้องไปสอบสวนเชิงลึกนะ
ว่ามันเกี่ยวข้องกับสวยในพื้นที่หรือเปล่า
มีการเอื้อผลประโยชน์ยังไงบ้าง
และสี่เรื่องที่สืบว่ามีการซื้อขายตำแหน่งเกิดขึ้นเนี่ย
เงินที่ซื้อขายตำแหน่งมันมาจากเงินสีเทาของผู้มีอิทธิพลไหม
ห้าเนี่ยคือระหว่างเกิดเหตุเนี่ย
ในเมื่อสารวัตรสิวโดนยิงตำรวจที่อยู่ในงานทำอะไรกันบ้าง
และข้อสุดท้ายคือต่อให้วิสามันฆาตกรรมมือปืนไปแล้วก็จริง
แต่เรื่องการสอบสวนมันจะตัดตอนแค่นี้ไม่ได้
ต้องสาวให้ถึงต้นต่อของเรื่องผลประโยชน์ครั้งนี้
เรื่องของกำนันนกเนี่ยหลังจากที่มามอบตัวที่สภเมืองนครปฐมแล้ว

แล้วเมื่อวานเช้าก็เอาตัวของกำนันนกมาที่กรุงเทพ
ถามว่ามาทำไมก็ต้องสอบกันต่อสิคะ
เพราะว่ามาที่กองบังคับการปราบปรามนี่แหละกำนันนก
สรุปแล้วเนี่ยกำนันนกอยู่เบื้องหลังของทั้งหมดหรือเปล่า
ตอนที่ตำรวจคุมตัวกำนันนกหรือว่านายประวีนจันคล้าย
อายุสามสิบห้าปีออกจากสพเมืองนครปฐม
มาสอบเพิ่มเติมที่กองบังคับการปราบปรามที่กรุงเทพ

คือคดีนี้เนี่ยคดีที่ยิงพันตำรวจตรีศิวกร
หรือว่าสารวัตรสิวต้องมาให้กองปราบเขารับผิดชอบดูแลแล้วนะ

บรรยากาศช่วงนี้ที่กำนันนกเนี่ยนะคะ จะมาที่กองปราบอะค่ะ
พี่เบิร์ตพี่เบิร์ตได้ยินเสียงกำนันนกพูดอะไรมาบ้างไหมอะ

อันนี้คือตอนออกจากสพเมืองนครปฐม
ขึ้นรถจะเข้ามากองปราบที่กรุงเทพ

ตอนมาถึงที่กองปราบที่กรุงเทพแล้วเนี่ย
สื่อมวลชนแบบอื้อหือ
มาดักรอจ่อจะสัมภาษณ์ตอบไหมอะรอบนี้ตอบไหม อืม
ถอยมาถอยมา จริงไหมคะ ขออย่า ข้างถอยข้าง ครับ มีอะไรจะพูดไหมคะ ออกด้านข้าง ออกด้านข้างออกด้านข้าง ใหญ่ใหญ่ เข้าไม่ได้เลยนะครับเข้าไม่ได้ เข้ามาเข้าไม่ได้เข้ามาถอยมา
คือคดีขนาดนี้คดีร้ายแรงขนาดนี้
คือกำนันนกท่านก็คงรู้ตัว

ใช่ ใช่สั่งมากิ๊บเลยอย่านะ
กำนันนกอย่าพูดอะไรเด็ดขาดนะ
นะครับ ก็นี่แหละคือวันที่กำนันนก

ลงถ่ายรูปอะไรคือหนวดเกลี้ยงแล้ว
โกนเรียบร้อยแล้วนี่นี่อันนี้ตอนนี้นะคะ

กำนันนกหรือเปล่าใช่หรือเปล่าใช่ค่ะคนนี้นั่น แหละ ใช่ใช่

พ่อแม่ลูกสาวของกำนันนกเอง
นักข่าวก็ไปเจาะไมค์สัมภาษณ์เหมือนกันนะ

ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามนักข่าวเหมือนกันค่ะ
ตำรวจนี่สอบอยู่สักประมาณหกชั่วโมง
ยังไม่เสร็จนะญาติก็ต้องเดินทางกลับไปก่อน
ทีนี้ทางรองผู้บังคับการกองปราบเนี่ยนะคะ
พันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพเนี่ย
ท่านบอกว่ากำนันนกเนี่ยยังคงให้การปฏิเสธ
อ้างแบบนี้อ้างแบบนี้ในคืนเกิดเหตุ
ไม่ได้ทะเลาะกับสารวัตรสิว

และกำนันนกเองก็ได้เตรียมการกับทนายความ

เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะต้องเรียกตำรวจไงมาสอบปากคำ
คือจะเรียกเข้ามาสักสิบนายก่อน
เทียบเคียงกับสำนวนคดีของสพเมืองนครปฐม

เพราะว่าทุกคนคือจะบอกลักษณะที่ว่า
เหตุผลที่ไม่จับตัว มือยิงหน่องไว้
เพราะว่าตอนนั้นทุกคนแบบเฮลาโลมาอยู่ที่ตำรวจสองนาย

ทีนี้นายตำรวจทั้งหมดต้องบอกหน้าที่เลยนะ
ว่าไอ้วันนั้นจุดนั้นใครอุ้มใครใครทำอะไร
ถ้าเกิดว่าเอานายตำรวจสองนายไปส่งโรงพยาบาลจริง
แล้วจนไม่มีใครที่จะผละออกมาแล้วก็มาจับคนก่อเหตุ
อันนี้รายละเอียดต้องตรงกันด้วยนะ
คือมันมันผิดสัญชัตยานตำรวจนะ

เออนักข่าวยังถามเลยอะ ตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไปร่วมงาน
ตอนนั้นสัญชาติยานตำรวจทำงานไหมคะถามจี๊ดแบบนี้
ทีนี้กำนันนกเนี่ยนะคะยังสามารถใช้สิทธิ์ในการขอประกันตัวในชั้นศาลได้
ระหว่างที่นำตัวไปฝากขังที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
ผู้สื่อข่าวถามทนายความของกำนันนกเหมือนกัน
เพราะเราก็อยากรู้ก็ได้รับคำตอบสั้นนะคุณผู้ชม
ว่าผมเป็นแค่นักกฎหมายบ้านนอกอย่ามาถามอะไรผมเลย
อ่าก็ตอบแค่นี้แล้วหลังจากนั้นก็เดินหนีสื่อมวลชนไป

ส่วนนายอำเภอเมืองนครปฐมนายยุทธนาโพธิวิหก
ที่ได้ลงนามในคำสั่งให้กำนันนกพักหน้าที่
แล้วก็ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรงโดยไม่รอคดีอาญา
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดผลการสอบวินัยร้ายแรงออกมาเป็นยังไง
แน่นอนอันนี้นายอำเภอนครปฐมบอกว่าก็ต้องดำเนินการตามนั้นนะคะ
เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมค่อยมานะวันนี้จะค่อยไป
เพราะว่าประเด็นมันเข้มมันข้นซะละเกิน
กำนันนกว่าไงนะไม่ได้ทะเลาะไม่ได้สั่งยิงใช่ไหม

ไอ้ฝากหลานที่จะย้ายจากวิทยุมาอยู่จักรยานยนต์ นั่นน่ะจักรยานยนต์
ใช่ประเด็นนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมสงสัยไหมสงสัยมาฟัง
ในงานเลี้ยงสังสรรค์นี้คุณผู้ชมครับนะฮะเดี๋ยวเราจะทำให้เห็น
มีการแบ่งที่นั่งแบ่งที่นั่งเป็นแนวโต๊ะประธาน

ก็กำนันนกนั่งใกล้กับสารวัตรสิว
แล้วก็จะมีโต๊ะยาวโต๊ะยาวใครนั่ง
โต๊ะประธานอยู่ขวามือเมื่อกี้นั่นนี่โต๊ะยาวแล้ว
โต๊ะยาวมีตำรวจจากกองกำกับการสองทางหลวง
แล้วก็ลูกน้องของกำนันนกรวมทั้งในหน่องเนี่ยนั่งอยู่ด้วย
ระหว่างนั้นทุกคนก็ดื่มกินกันตามปกติ
ดื่มกินกันไปกระทั่งสามทุ่มนะ
กำนันนกก็นะครับเอ่ยปากเอ่ยปากนะครับขอสารวัตรสิว
สวัสดิ์ ช่วยหน่อยได้ไหม
ผมนี่มีหลานเขยคนหนึ่งนะจ่าสิบตีพิสิทธิ์ชิวปีชา
ไอ้อาร์ตอะ จ่าอาร์ตอะสารวัตรรู้จักอยู่แล้ว
หลานเขยผมนะย้ายมันหน่อยได้ไหม
จากสายตรวจวิทยุไปเป็นสายตรวจรถจักรยานยนต์หน่อยได้ไหม
เพราะอะไรอะ เพราะว่ากำนันนกบอกว่า
สายตรวจรถวิทยุเนี่ยนายก็รู้นะตำรวจก็รู้
มันไม่มีเวลาพักผ่อนที่แน่นอนไง
นายจะมาเมื่อไหร่ต้องไปขับรถนำขบวนนะครับต้องแจ้งวิทยุ
นะแล้วโอ้โหเจ็ดวันเนี่ยมันมันไม่ได้พักเลยอะ
แล้วสายตรวจจักรยานยนต์มันดีกว่ายังไงอะ
สายตรวจจักรยานยนต์เนี่ยมันมีเวลาพักที่แน่นอนกว่า
เขาคุยกันว่าแบบนี้คุณผู้ชมฟังไปนะ
แต่สารวัตรสิวปฏิเสธครับ สารวัตรสิวปฏิเสธแล้วบอกว่า
ก็ประมาณว่าผมรับไว้นะพี่ผมรับไว้แต่ว่า

อ้าวเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ
กำนันบอกกูขอมันคนเดียวนะมันเป็นหลานกูเนี่ย

แต่สารวัสสิวปฏิเสธอีกครับยืนกรานปฏิเสธอีกฮะ
กำนันนกไม่พอกำนันนกไม่พอใจลุกขึ้นตบโต๊ะ
ตบโต๊ะเลยตบโต๊ะบอก แล้วก็ย้ายที่นะ
ย้ายที่นั่งนะนะครับโอ้โห
จากนั้นเนี่ยโต๊ะก็มีก็มีหน่องเนี่ยนั่งอยู่ด้วย นะ ค่ะ
สารวัตรสิวกับจ่าอาร์ตนะครับ
ผมก็ไม่รู้เขานึกยังไงกันนะไม่รู้นึกยังไง

ข้อที่จริงเลยนะเข้าไปขอโทษกำนันนก
แล้วหลังจากนั้นมีการดวนเหล้ากันนะครับ
ในรายงานข่าวบอกเป็นแก้วช็อต
เป็นแก้วช็อตแบบจับกินตอกกันเลยอะนะ

กำนันนกกับสารวัตรสิวแต่กำนันนกสู้ไม่ได้
กำนันน็อตสู้ไม่ได้แล้วไล่สารวัตรสิวกลับบ้านไปกลับกลับที่โต๊ะไปนะครับ

เพราะว่าตอนนั้นรายงานข่าวเขาก็บอกนะ
ว่าด้วยความที่กำนันนกดื่มมาโอ้ยตั้งแต่แบบตั้งแต่เหมือนจะหัวค่ำแล้ว
แต่คือตัวสารวัสสิวเองเพิ่งมาถึง
เพราะฉะนั้นต้องมาดูรายละเอียดอะไรเรื่องพวกนี้ด้วยนะคุณผู้ชม
เอาแต่เรื่องนี้ต้องฟังจ่าอาร์ต

เพราะว่าเขาถูกพัดพิงอะ
ยืนยันว่าชนวนเหตุไม่ได้มาจากผมพี่
ฟังผมด้วยฟังฟังเองว่าไง

นะฮะการโยกย้ายตำแหน่งของเขาเนี่ยนะครับ
คือมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับเรื่องที่ที่ฆ่ากันเนี่ย
เรื่องการขอย้ายตำแหน่งเขาเขาคุยกับสารวัตรสิวมาก่อนแล้ว
เป็นชั่วโมงแล้วและสารวัสสิวก็รับปากบอก
เออเดี๋ยวอนุมัติให้แต่ต้องรอเดือนหน้านะตุลาคมนะ
เพราะว่ามันจะมีตำแหน่งว่างมีมีตำรวจเกษียณไงนะครับ
ยังไงก็ได้อยู่แล้วลองฟังนะครับจ่าอาร์ตหน่อยสิ
อันนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อนว่าคือวันนั้นน่ะ
คือ สารวัตรมากำนันมานั่งอยู่อะคุยกันเป็นชั่วโมงแล้ว
แล้วคือตอนที่เริ่มคุยเรื่องเนี้ย
คือก่อนหน้านี้ก็คุยกับสารวัตรแล้วสารวัตรก็อนุมัติแล้วรอเดือนหน้า
สารวัตรก็อนุมัติให้ผมเป็นเดือนหน้า
แล้วมันไม่ไม่ไม่มีอะไรที่จะเป็นข้อที่ทำให้เป็นชนวนได้เลยเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวเลย
เรื่องนี้เขาพูดกันแล้วเขาก็โอเคตกลงเดี๋ยวผมจัดการให้
รู้สึกว่ามันก็ยิ้ม happy กันแล้วแล้วก็แล้วก็กินกันต่อ
แล้วไปนั่งคุยกันต่อเรื่องอื่นสเปซละ เออ ค่ะ
แล้วมันไปขัดไปขัดกับเรื่องอื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
เขาคุยกันอีกเป็นเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเนี้ยแล้วมันคนละเรื่องกัน
เอาล่ะจ่าอาร์ตตีกันเชียงแล้วจ่าอาร์ตบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเรื่องผมหรอก
แล้วดองกันยังไงจ่าอาร์ตจ่าอาร์ตเนี่ยดองกับกำนันนกเนี่ย
องกันยังไงที่ว่าเป็นหลานหลานเขยหลานอะไร
ญาติฝั่งเมียใช่ไหม อ่านี่นี่เขาบอกว่าคือที่กำนันบอกว่าเขาเป็นหลานเนี่ย
จริงแล้วพ่อตาของเขาเป็นญาตินามสกุลเดียวกับแม่ของกำนันนก
ไกลไกลไกลนะเออญาติ ไกลๆอ่า เอาไม่ เป็นไรซึ่งเป็นเครือญาติทางเมีย พ่อตา พ่อตา ญาติ กับแม่ กำนันนก อะ
ส่วนที่กำลังกำลังกำนันนกบอกว่าหลานหลานหลานเนี่ยคือจะพูดให้ใกล้ชิดให้มันดูมีน้ำหนักหน่อย
เวลาพูดกับสารวัสสิวเรื่องขอย้ายเรื่องมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้
ยังไม่หมด ยังไม่หมดสิ
ก็ตำรวจอยู่ในงานตั้งเท่าไหร่ ยี่สิบกว่าคนใช่ไหม อ่า
แล้วดูนี่โอ้โหตำรวจทางหลวงก็เยอะนะเป็น
แล้วเห็นมีตำรวจสพเมืองนครปฐมสพกำแพงแสน
ตรงนี้ ก็ถือว่าถือว่าอยู่ในพื้นที่
อยู่ในท้องที่อยู่ในจังหวัดอยู่ใกล้
แต่พอน้ำแข็งมาดูรายชื่อสอนอพญาไทว่ะ
สอนอพญาไทนี่กรุงเทพนี่ เฮ้ยเขาเคยอยู่เปล่าเขาเคย

เพราะว่าพันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
ผู้กำกับสนพญาไทเนี่ย
นักข่าวยกหูโทรถามเลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอฟังนะ
ว่าทางผู้กำกับอาจจะชี้แจงว่ายังไง
คือหลักผู้กำกับบอกนะบอกว่า
ทางผู้กำกับการสองกองบังคับการตำรวจทางหลวงพันตำรวจเอก
วชิรายาวไทยสงฆ์ชวนผมชวนพี่เนี่ยให้ไปร่วมงาน
ก็เห็นว่าพี่เนี่ยเป็นตำรวจทางหลวงเก่า แล้วช่วงที่เกิดเหตุน่ะ อืม
ช่วงที่เกิดเหตุการณ์จริงกำนันนกเขาคุยกันอยู่หลายเรื่อง
แต่พอมาถึงจังหวะสารวัตรสิวโดนยิงวินาทีนั้นน่ะตกใจมากนะ
ผู้กำกับพญาไทบอกนะตกใจมากเลยเรียกลูกน้องเอ้ย
อุ้มสารวัสสิวขึ้นรถก่อนขึ้นรถของตัวเองนั่นแหละ
พาไปส่งโรงพยาบาลนครปฐม แล้วถามว่าผู้กำกับพญาไทไปด้วยไหม อืม
ไปด้วยนั่งอยู่เบาะหลังต้องคอยสังเกตตลอดเลยว่า
มีคนตามมายิงซ้ำไหมทีเนี้ยไม่ใช่แค่นั้นนะคุณผู้ชม
โทรประสานงานกับโรงพยาบาลให้เตรียมรับตัวสารวัตรสิวคนเจ็บ
แล้วแจ้งอาการไปตลอดทางเลยทีนี้คุณผู้ชมถามหน่อยสิ
นักข่าวของเราถามรายละเอียดอีกเยอะเลยให้เล่าเหตุการณ์
ดูซิผู้กำกับพญาไทจะว่ายังไงค่ะ
พี่ไปรายงานตัวมาแล้วน้อง อ๋อผู้การว่าว่าไงบ้างครับพี่
กี่ตั้งกับกี่วันเอ่ย หมายถึงว่าให้ เอ่อ
ตรวจสอบข้อเท็จจริง พี่มีคำสั่งที่หกสามเจ็ดทับสองห้าสี่หนึ่งนะ
รับอยู่ ว่าไปเขาเรียกอะไรอะ ครับ
ไม่ได้พักแรมค้างคืนเนี่ย นะแล้วก็ ครับ
ส่วนเนี้ยที่นักข่าวที่ข่าวมันก็คือไม่ได้ผิดอะไร
พลตำรวจตรีอัธพรวงศิริปรีดาลงนามเลยค่ะ
ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้

แล้วต้องรู้ผลในเจ็ดวันด้วยนะขีดเส้นใต้เอาไว้เลยนะ

แล้วทางพลตำรวจโทธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์

ท่านก็ลงนามคำสั่งย้ายตำรวจในสังกัดสามนาย

ผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูทรนครปฐม
สารวัตรสอบสวนตำรวจภูทรสะยายสมที่สุพรรณ
สารวัตรสืบสวนตำรวจภูธรกระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร
อืม คุณผู้ชมลองดูนะ
นี่แหละอันนี้คือสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับมาดูเลยว่าเขาตรวจสอบตำรวจกันเองยังไง
เด้งฟ้าผ่ายี่สิบห้าเสือเส้นโต๊ะจีนกำนันนก
คนข้างหลังน้ำแข็งบิ๊กโจ๊กครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านเปิดเผยความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
ก็คือเรื่องของคดีนี้จะแบ่งการสืบสวนออกเป็นสามส่วน
แข็งคือส่วนของคดียิงสารวัตรทางหลวงนะครับ
ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งโอนคดีให้กองปราบปรามเป็นหัวหน้าคณะทำงาน
ส่วนที่สองส่วนที่สองคุณผู้ชมมาดูนะครับ
คดีวิสามันหน่องท่าผานะครับ
ซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่การฆ่าตัดตอนแต่เจ้าหน้าที่เนี่ยทำตามขั้นตอนเพราะผู้ต้องหาหนึ่งมีปืนสองสู้ไง นะครับส่วนที่สามกรณีตำรวจในจังหวัดนครปฐมกระทำผิดตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเช้าวันนี้เลย
วันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยที่คุณผู้ชมอยู่เนี่ยวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะสอบปากคำตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า คน ยี่สิบห้า นายเนี่ยนะครับ
รวมถึงตำรวจที่อยู่นอกงานนอกบริเวณงานอีก หกถึงเจ็ด นาย
เพื่อสืบหาว่าใครเนี่ยเป็นคนสั่งยิงสารวัตรทางหลวงสารวัตรสิวเนี่ย
แล้วจะแจ้งข้อหาเลยนะร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาต่อไป
โจ๊กระบุต่อไปคุณผู้ชมบอกคดีนี้สบายใจได้คุณผู้ชม
ปุ๊บเก็บหมดแล้วส่วนที่คนร้ายฮึกเหิมเออเออทำไมทำไมมันกล้า
ทำไมกล้าขนาดนี้เนี่ยนะครับนะครับบิ๊กโจ๊กบอกมีคนให้ท้าย มีคนให้ท้าย
ยังไงยืนยันว่ากำนันนกไม่มีทางรอดคดีนี้แน่ๆแล้วค้านการประกันตัวไปแล้ว
ยังไงก็ไม่มีทางหลุดหรอกครับนะเพราะว่ากำนันนกเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางรอดนะครับ
นะรวมถึงเดี๋ยวเมื่อเจอเซิร์ฟเวอร์ก็จะกู้ออกมาได้อีกมันไม่ยากหรอกนะครับ
แต่ถามว่าที่ที่มันอยู่ได้มันเหิมเกริมได้เนี่ยนะก็เพราะตำรวจเนี่ยไปส่งเสริม
รองโจ๊กบอกเลยนะเป็นตำรวจกินข้าวได้กับทุกคนกินข้าวกับโจรก็ได้กินข้าวกับคนดีก็ได้
แต่ถ้าผิดกฎหมายเมื่อไหร่ละเมิดกฎหมายเมื่อไหร่ต้องจับไม่ใช่ไปเป็นลูกน้องเขา
อันนี้คือสิ่งที่รองโจ๊กบอกนะ
ครับส่วนนะครับปฏิกิริยาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่ะนะครับ
ดูคนใกล้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย
พลตำรวจโทอาชญนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยคำสั่งล่าสุดของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งย้ายข้าราชการตำรวจ ยี่สิบห้า นายไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สปกตลน่ะนะนะครับแล้วก็ท่านท่านหมายถึงผบตรยังกำชับให้ตรวจสอบความเกี่ยวข้อง
ที่ตำรวจเนี่ยนะครับไปร่วมงานเลี้ยง
รวมถึงสาเหตุที่ปล่อยให้ผู้กระทำผิดหลบหนีนะครับ
แล้วก็มีการทำลายหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ

แล้วก็ให้ตรวจสอบข้อได้จริงเป็นลายบุคคลแยกสอบไปเลยนะ
หากพบว่าผิดจริงโอ้โหอีกแล้วอีกแล้วคำนี้อีกแล้ว
หากพบว่านะครับผิดจริงก็ให้ดำเนินการขั้นเด็ดขาดนะครับ
และยังกำชับตำรวจไม่ให้คบค้าสมาคม
หรือมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับผู้มีอิทธิพล
ในลักษณะนะมีวงเล็บในลักษณะที่เข้าข่ายจะมีผล
ให้สามารถนำไปกล่าวอ้างในลักษณะที่ไม่สมควรได้
โอ้โห ผมนี่นะเวลาอ่านข่าวมาเจอสองประโยคนี้
หวั่นใจทุกทีเลยไอ้ประโยคแรกก็คือ
จะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย

ที่บอกว่าหากพบการกระทำความผิด

ก็ตอนเกิดเหตุความผิดมันโต้งอยู่
สอบไปสอบมาสอบมาสอบไปน้ำแข็ง
ความผิดมันหล่นระหว่างทางทุกทีเลยว่

อ้าวก็ในเมื่อยิงตำรวจตายความผิดมันซึ่งหน้าอยู่
แล้วไม่ช่วยเพื่อนแล้วอยู่ตรงนั้น
เออแล้วทำไมอะทำไมมันถึงปล่อยเลย

คนรอดูทั้งประเทศนะครับข่าวนี้

ตัดภาพมาที่งานศพของสารวัตรสิวหน่อยค่ะ
จัดที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน

มีเพื่อนตำรวจด้วยกันไปร่วมงานเพียบเลยแหละ

เราไปที่สาราสิบเอ็ดนะคะ
วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารที่บางเขน
ก็มีเพื่อนตำรวจเดินทางมาร่วมอาลัย
สารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์อยู่เต็มศาลาเลย
ทีนี้ ผู้บังคับบัญชาของสารวัตรสิวเนี่ย
ก็คือพลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงนะ
บอกว่าทราบแล้วแหละเมื่อกี้ไงที่พี่เบิร์ดเพิ่งรายงานไป
เรื่องของการย้ายตำรวจที่ไปร่วมงานสังสรรค์
เด้งยี่สิบห้านายต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกคนนะ
เพราะว่าสังคมตั้งคำถามแหละเหมือนกันหมดเลย
ทำไมตำรวจอยู่ตั้งเยอะทำไมไม่จะสกัดจับคนร้ายจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย นายตำรวจอะก็บอกว่าก็ต้องการช่วยคนเจ็บก่อนเป็นอันดับแรก ทุกคนก็เลยโฟกัส อืม
ตำรวจทุกนายเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยไม่ได้มีการเจรจาเรื่องสวยเข้ามาเกี่ยวข้อง
แต่มันเป็นเรื่องของผู้มีอำนาจบารมีที่ทุกคนยอมมาตลอด
แต่พอครั้งนี้ไม่ยอมกลายเป็นอารมณ์และกลายเป็นเหตุการณ์นี้ค่ะ
ไม่มียังไม่มีการเซ็นทั้งนั้นวันนั้นตกลงกันไม่ได้

เป็นการตกลงก่อนหน้านั้นเหรอคะพี่เต๋า ขอ
ขอในวันนั้นนะครับขอในวันนั้นแล้วก็ไม่จบ
เพราะว่า ผู้ตายเนี่ย บอกว่ามันเป็นขั้นตอนวิธีการ
แล้วก็ให้มันถึงวาระอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เท่านั้นเองแล้วก็มีอารมณ์ว่าขอไม่ได้
เคยทำอะไรคนอื่นยอมหมดวันนี้คนขอไม่ได้ก็มีอารมณ์นะครับ
แล้วก็มีเรื่องของการกินเหล้า ปะทะคารมกันนะครับ
ใครนึกว่าใครแพ้ใครชนะ แล้วก็เกิดอารมณ์ตามมา
จริงเรื่องพวกนี้มันมีการขอโทษขออภัยกันแล้ว
มันก็น่าจะจบแล้วมันก็เกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา

ยืนยันว่าไม่มีเรื่องสวยมาเกี่ยวข้อง
มีแต่เรื่องบนโต๊ะอยู่สองเรื่อง
นี่ค่ะท่านย้ำนะไอ้เรื่องสวยต่างไม่มี
แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยมีอยู่สองเรื่อง
เมื่อกี้คืออันที่สองคือเรื่องเกี่ยวกับพวกเมาด้วยนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยท่านบอกด้วยนะว่าพอเกิดความสูญเสียแบบนี้
ก็ต้องสร้างขวัญกำลังใจในหมู่ตำรวจแหละ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยครอบครัวตำรวจน้ำดีก็ต้องเสียกำลังใจ
ยืนยันนะคะตำรวจมีเกียรติมีศักดิ์ศรี
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปลูบศีรษะศพของสารวัตรสิว
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเดินหน้าทวงคืนความ ยุติธรรมครับ

อาณาจักรกำนันนกนะครับ

เบลลี่อย่างนี้เลยเหรอ อ่าอย่างนี้แหละ
คือคุณผู้ชมจังหวะชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน
ถ้ากำนันนกเขาทำได้ทำมีทำมาทำเกิด

เนี่ย นะครับ ตรวจสอบไปเอาไปดูหน่อยโอ้โหต้องตรวจ สอบนะ
คุณผู้ชมครับเขาถามกันว่าทำไมรวยจังอะ
กำนันนกสร้างเนื้อสร้างตัวมา
มีบ้านหลังใหญ่โตมีสระว่ายน้ำเบอร์เลอร์เลย
มีโรงเก็บรถบดถนน

ห้องกระจกเอาไว้จอดเบลลี่ใช่
เบลลี่เนี่ยนะครับยี่สิบห้าล้านต้องมี
พี่พอฟังแบบนี้อยากถามถึงเงินเดือนกำนันเลยอะ
เงินเดือนกำดันหมื่นห้านะครับ
แต่คนจะเป็นกำนันได้เนี่ยเขาสะสมบารมี

ธรรมดาก็ไปดูกำนันทั่วประเทศ
ส่วนใหญ่ก็ท่านท่านก็กว้างขวางในพื้นที่นะ
เส้นทางของกำนันนกกลับมาถือว่าโตเร็วมาก

เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่บ้านตากล้องนั่นน่ะไหนไหน
ใครอยู่คอนถมบ้านตากล้องไหนบอกบอกมาหน่อยดิ
บ้านตากล้องเนี่ยนะครับสิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเป็นผู้ใหญ่
ไม่นานนะครับแม่กำนันบ้านตะกล้องตายครับ

กำนันนกในปัจจุบันก็เลยลงสมัครกำนันนะตอนนั้น
ก็ได้รับเลือกเป็นกำนันนกตั้งแต่สามมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นต้นมา

และขึ้นชั้นเป็นกำนันเลยจังหวะคนนะจังหวะคน
ทีมข่าวเนี่ยไปได้ข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้าพบว่า
กำนันนกเนี่ยถือหุ้นร่วมกับญาติสองบริษัทเอาบริษัทแรกก่อน
เอาไปดูตังค์เขาว่าเขาทำมาหากินได้ตังค์เท่าไหร่
บริษัทปรวีกระหนก ก่อสร้างจำกัด
ถือหุ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำนันนกถือหุ้นใหญ่เลยนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำธุรกิจ
ก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย
ผลกำไรเนี่ยขอโทษครับหลักร้อยล้านบาทต่อปี
ในช่วง ห้า ปีก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อย
มีรายได้รวมแปดร้อยยี่สิบสองล้านบาท
บริษัทอีกบริษัทหนึ่งคือบริษัทปพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัด
ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับรวมทั้งผลิตและจำหน่ายยางแอส
ที่ที่เทถนนน่ะ อ่านะครับผลกำไรเนี่ยปีละประมาณร้อยล้านบาทถึงหกร้อยล้านบาทครับ ค่ะ
ปีหลังนี้รายได้นะครับรวมทั้งสิ้นนะ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทครับ

โอ้ในห้าปีนะสองพันหกร้อยสามสิบเก้าล้านบาทครับ
โอ้โหพี่แต่จะว่าไปนี่นามสกุลของกำนันนก
นามสกุลจันขายเขาบอกเขาดังในพวกแบบอะไรนะแวดวงก่อสร้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นามสกุลกำนันทั้งประเทศดังทั้งนั้นแหละเพราะเขาอยู่พื้นที่มานาน
ครอบครัวจันคล้ายจันคล้ายเป็นที่รู้จักในวงการรับเหมาก่อสร้าง
มาตั้งแต่ยุคของพ่อเขาคือนายประโยชน์จันคล้ายหรือว่าผู้ใหญ่โยชน์
ผู้ใหญ่โหดนะนะครับนี่แหละนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านมายาวนานเป็นสิบกว่าปีนะ

ผู้ใหญ่โหดเนี่ยนะครับคือคนที่ปูทางให้กำนันนก
ทั้งวงการรับเหมาก่อสร้างสร้างเครือข่ายกับผู้มากบารมี
ทั้งตำรวจนักการเมืองท้องถิ่นยาวไปถึงนักการเมืองระดับชาตินู่นน่ะ
ธุรกิจของครอบครัวเขามีรถบรรทุก
แล้วมีรถที่ใช้ในงานก่อสร้างเป็นร้อยคันคุณผู้ชม
แล้วก็มีแท้งยางมะตอยเคยเห็นไหมสูงสูงอะ
แผงยางมะตอยนะครับมีเป็นของตัวเอง
ซึ่งคุณผู้ชมครับไอ้การจะมีแท้งยางมะตอยได้เนี่ย
ธุรกิจนั้นจะต้องทำสัญญากับภาครัฐ
ในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบตเทศบาลอะไรอย่างนี้
ทำสัญญากับเอกชนไม่ได้นะไม่ได้นะนะครับ
คือแม่คุณผู้ชมแบบนี้หรือเปล่า
ที่เขาสงสัยและตั้งข้อสังเกตกันว่า
ทำให้กำนันนกเนี่ยนะครับจะต้องสารสัมพันธ์
กับใครคนดูแลถนนก็ตำรวจทางหลวงนะครับ
เพื่อจะได้อำนวยความสะดวกให้ธุรกิจของเขา
บางทีเขาขนอะไรมาเยอะใช่ไหมต้องบรรทุกผ่านเส้นนี้

บรรทุกน้ำหนักเกินก็พี่ผมช่วยผมหน่อยช่วยผมนิดแบบนี้หรือเปล่า
ก็เลยต้องนัดสังสรรค์พบปะกันเป็นประจำ
เพื่อกระชับกระชับความสัมพันธ์ครับอืม
แต่จริงเรื่องนี้นายกเศรษฐาเองก็บอกว่าต้องเด็ดขาดนะ
ต้องสั่งปราบปรามนะแต่ทางรัฐมนตรีมหาดไทยล่ะ

เพราะว่าคุณอนุทินรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะคะ
บอกแล้วว่าผมจะต้องให้ท่านชาดารัฐมนตรีช่วยช่วยในเรื่องนี้ด้วย
เพราะว่าเอาจริงนะพี่เบิร์ตคดีนี้คดีสารวัตรสิวมันทำให้เห็นปัญหาเลย
เรื่องกลุ่มผู้มีอิทธิพลกล้าเอาชีวิตผู้อื่นแบบไม่เกรงกลัวกฎหมาย
และทีนี้พอมอบหมายคุณชาดาแล้วลองฟังหน่อยไหมคะคุณอนุทินค่ะ หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อน ไม่พอใจก็ข่มขู่ นะ นี่ขนาดลูกน้องนะ แล้วถ้าลูกพี่จะขนาดไหนล่ะ นะลูกน้องมันไม่มีไม่มีแบบไม่ทำตามลูกพี่หรอกตัวอย่างที่เร็วๆแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือกระทรวงมหาดไทยก็ต้อง นะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยต้องช่วยผมท่านชาดาต้องช่วย
ไปขึ้นทะเบียนไปคัดกรองคนแบบนี้ อยู่ใน สังคมอยู่ในบ้านเมืองเราไม่ได้
ประชาชนเดือดร้อน นี่เอาเอากันถึง ขั้น เอากันชีวิตกันเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับ